ไปดูอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกลครับ
ที่วันก่อนบิ๊กป้อมพลเอกประวิทย
ไปขีดเส้นเลยขีดปื๊ดเลย

วันนี้วันที่สี่ตุลาคมเสร็จแล้วนะครับ
แต่ว่าสถานการณ์น้ำในลำน้ำชีเนี่ยนะฮะ
มันไหลเอ่อท่วมหลายอำเภอในจังหวัดขอนแก่น
ทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาติตอนนี้เตือนหกจังหวัดทางภาคอีสาน
บอกระวังนะน้ำชีมันจะท้นตะหลิ่งนะลองระวังนะครับ
กองอำนวยการน้ำแห่งชาตินะครับประกาศเตือนนะฮะ
แล้วก็ให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำในลำน้ำชีท้นตะหลิ่ง
ระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบห้า ตุลาคม
เนื่องจากปริมาณน้ำจากรุ่มน้ำชีตอนบนที่จังหวัดชายภูมิ
ไหลเข้าเขื่อนชนบทที่อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นนะครับ
มันไปรวมกับการระบายน้ำจากเขื่อนอุบลรัฐลงลำน้ำพองใช่ไหมนะฮะ
ไหลมารวมกับแม่น้ำชีสิคราวนี้
ส่งผลให้น้ำในแม่น้ำชีนะครับสูงขึ้นแล้วก็ไหลท่วมพื้นที่ ลุ่มน้ำนะครับ
ริมแม่น้ำชีหกจังหวัดที่ไหนบ้าง
ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร และศรีสะเกษ ยี่สิบแปด อำเภอด้วยกัน
ที่ขอนแก่นตั้งแต่เมื่อคืนนะครับปริมาณน้ำจากแม่น้ำชี
ที่ล้นพนังกั้นน้ำไหลเข้าท่วมเขตอำเภอเมืองขอนแก่นแล้วนะครับ
ในพื้นที่ตำบลเมืองเก่าทำให้คันดินกั้นน้ำเกิดรูรั่วครับ
ที่ประตูระบายน้ำบ้านดอนบมนะครับตำบลเมืองเก่า
น้ำไหลท่วมนาข้าวเสียหายแล้วนะครับถนนสายหมู่บ้านดอนบมนะฮะ
ไปที่โนนตุ่นบ้านกุดกว้างถูกตัดขาดเป็นช่วงๆนะครับ
ระยะทางประมาณสามกิโลเมตรได้รถยนต์นี่ไม่สามารถสัญจรได้นะครับ
ขยับไปที่อำเภอพระยืนครับน้ำจากแม่น้ำชีนะครับ
ไหลเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรแล้วก็บ้านเรือนประชาชน
ที่บ้านหินกองตะบนบ้านต้นนะฮะน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตร
ชาวบ้านหนึ่งร้อยสี่สิบหลังคาเรือนจมน้ำครับ
และแน่นอนพอน้ำมาต้องตัดกระแสไฟ
ในอำเภอพระยืนเนี่ยท่านเข้าไปพูดเกลี้ยกล่อมผู้สูงอายุ
บอกออกมาเถอะแม่ออกมาเถอะพ่อนะ
ไปอยู่ศูนย์พักพิงที่เทศบาลตะบนบ้านต้นก่อนนะครับ
แต่ว่าผู้สูงอายุคุณวราพรคุณผู้ชมกลัวไงทรัพย์สินจะหาย
อยากจะอยู่เฝ้า อำเภอพระยืนคาดการณ์ว่าน้ำเนี่ยจะทรงตัวนะครับ
แล้วก็เพิ่มมากขึ้นก็ถ้าเพิ่มก็เพิ่มเล็กน้อย
เพราะว่าปริมาณน้ำส่วนหนึ่งเนี่ยยังมาจากจังหวัดชายภูมิ
ประกอบกับเขื่อนอุบลรัฐจำเป็นต้องพร่องน้ำ
นายสมศักดิ์จังตระกูลนะครับนะฮะผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับ
ระบุบอกว่าสถานการณ์น้ำภาพรวมของจังหวัดนะครับ
พบว่าวันนี้เนี่ยน้ำไหลเข้าเขื่อนลดลงกว่าช่วง สี่ถึงห้า วันที่ผ่านมา
ปริมาณน้ำอยู่ที่เขื่อนอุบลรัฐขณะนี้นะครับ
ล้านลูกบาทเมตรคิดเป็น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของความจุนะฮะ
ใกล้เคียงกับจะเต็มความจุแล้วล่ะนะครับ
ทำให้ต้องมีการเพิ่มการระบายน้ำสูงสุดวันละ สามสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร
แต่ต้องทำแบบค่อยเป็นค่อยไปเพราะไม่งั้นเดี๋ยวตลิ่งพัง
น้ำจากเขื่อนอุบลรัฐนะครับมันจะไปไหนล่ะ
มันจะไปบรรจบกับปริมาณน้ำจากชายภูมิในวันพรุ่งนี้
ทำให้จังหวัดต้องเตรียมวางแผนระบายน้ำ
ส่วนที่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชศรีมา
วิศวกรแล้วก็คนงานแล้วก็รถแบ็คโฮ

เร่งซ่อมแซมครับพนังกั้นน้ำและประตูระบายน้ำอ่าง
เก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างเสร็จแล้วนะครับ
ก่อนเส้นตายที่พลเอกประวิทย์ขีดเอาไว้ว่าห้าตุลาคม

ขณะนี้สถานการณ์อุทธกภัยในหลายพื้นที่ของโคราชนะครับ
เริ่มคลี่คลายครับพบความเสียหายใน สิบเก้า อำเภอ
พื้นที่ทางการเกษตรจมน้ำไปกว่า สองแสนแปดหมื่น ไร่ครับ
ทิศทางที่น้ำจะไหลผ่านก็ต้องจับตาดูให้ดีด้วยนะคะวันนี้